คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องเรื่องนี้

เคยไหมคะเวลาไปเดินตามห้าง
ก็จะมีพนักงานคลินิกเสริมความงาม
คุณพี่ช่วยสมัครคอร์สให้หนูหน่อยนะ

หลายคนพยายามเดินอ้อมเออไอตอนแรกอะร้อยสองร้อย

แปดพันเหมือนหลงคารมลืมตัวจ่ายไป

ถูกผู้หญิงคนหนึ่งก็เดินห้าง

ปฏิเสธทุกช่องทางแล้วคุณผู้ชม
ผู้หญิงสวยบนโลกความจริงเขาเผยแพร่เรื่องราวนี้ ผู้หญิงคนนี้ไปเดินห้าง แล้วก็เจอเนี่ยบูธแบบเนี้ยแล้วพนักงานก็มาเป็นผู้ชายก่อนนะตอนแรก คุณพี่เออสมัครไหมนู่นนี่นั่นโน่นห้างนี้อยู่เป็นห้างดังย่านปิ่นเกล้านะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้น

คอร์สมัดจำแค่ร้อยสองร้อยเอง

พนักงานคนแรกเห็นว่าตัวเองใช้วิธีการไม่ได้ผล

เขาเปิดการขายด้วยคำว่าอะไร

กว้างตั้งขนาดนี้แล้วทำไมไม่ทำล่ะน้องปล่อยไว้ยิ่งแย่นะ นี่ขายนะเนี่ย
ผู้หญิงก็บอกว่าไม่ทำค่ะไม่มีตังค์นี่ชัดเจนแล้วนะเธอก็ปฏิเสธชัดเจนว่าไม่มีตังค์
พนักงานบอกโอ๊ยร้อยสองร้อยเองไม่กระทบค่าขนมหรอกเธอบอกหนูมีภาระรายจ่ายเยอะค่ะ
พนักงานก็ลุกต่ออีกผ่อนได้เดือนนี้โอนมาก่อนสองร้อยเดือนหน้ามีพันห้า
ค่อยโอนมาครบคอร์สแล้วค่อยทำก็ได้ ผู้หญิงเขาก็จิตแข็งก็ปฏิเสธตอบ
ไม่เอาค่ะไม่มีเงินติดตัวแฟนเป็นคนเก็บเงินหมดเท่านั้นแหละพนักงาน
พูดว่าไงรู้ไหมคะนี่กินข้าวหรือกินย่ามีเงินให้ผู้ชายเก็บหมด
ถูกไหมซึ่งผู้หญิงคนนี้เธอบอกน้ำตาไหลเลยเกิดมาไม่เคยโดนด่าขนาดนี้
พ่อแม่ยังไม่เคยพูดแบบนี้เลยไม่พอนะคะหลังจากที่เธอร้องไห้
แทนที่พนักงานจะหยุดใช่ไหมยังยังขายของแบบผิดผิดต่อ
ถามต่อว่านี่คบแฟนมากี่เดือนแล้วแล้วแฟนทำงานอะไรเงินเดือนเท่าไหร่
เอ้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของเขาอีก
แล้วก็ถามด้วยว่าบ้านอยู่ไหนเนี่ยเธอก็ด้วยความตอนนั้นจิตตกแล้วอะ
ก็ตอบไปว่าอยู่นครปฐมรู้ไหมพนักงานพูดต่อว่าอะไร
เออก็ไม่ได้ต่างจังหวัดมากนี่ก็ไม่น่าจะมีย่าเนอะ
โอ้โหคุณคะอยากทราบชื่อพนักงานคนนี้เลย

เออเธอเลยไปแจ้งเรื่องนี้กับทางห้างเลยบอกว่าไม่ไหวแล้วนะ
เนี่ยเขียนใบยาวแบบนี้แจ้งที่ห้างเลย
ซึ่งค่ำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนห้างโทรมาหาเธอเลยโทรมาขอโทษ
แล้วบอกว่ายกเลิกสัญญาการจัดบูธของคลินิกเสริมความงามนี้แล้ว
และให้คลินิกย้ายบูธออกจากห้างทันที
และดำเนินการขั้นสูงสุดกับพนักงานคนนั้นจนพ้นหน้าที่แล้วด้วย
หลังจากที่เรื่องนี้ถูกแชร์ไปนะคนมาคอมเมนต์เยอะมาก
หลายคนโดนแบบนี้แต่ไม่เคยออกมาแสดงตัวไม่เคยออกมาเล่าสู่กันฟัง
คนก็ออกมาเล่ากันเต็มไปหมดเลย
ฝากไว้นะคะคุณจะขายของเนี่ยขายแบบนี้ให้ตายก็ขายไม่ได้

เป็นดิฉันฉันแจ้งความเลยนะพูดจาแบบนี้หมินประมาทซึ่งหน้าเลยนะ
ถูกต้องกินข้าวหรือกินย่าคุณพูดไม่ได้ยังไง

อันนี้เลยไม่รู้ว่าพนักงานเนี่ยถามลูกค้าหรือถามตัวเอง
ถ้าเขาจะซื้อเขาก็ซื้อเองแหละครับ เขาบอกแล้วว่าไม่มีตังค์
ไม่ต้องไปตื้อไม่ต้องไปเหยียดอะไรเขาขนาดนั้นเลยนะครับ